ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขมีการยกระดับนะครับ
ในการควบคุมบรรดาผู้ใช้แรงงานไทยครับ
ที่เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ส่วนเรื่องของผู้ติดเชื้อวันนี้ในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึงสี่รายด้วยกัน

กลายเป็นปัญหาที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปวดหัว

ที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง

หลายรายไม่ยอมกักตัวอยู่ในบ้านพักเป็นเวลา สิบสี่ วัน

และท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างอย่างต่อเนื่อง

ร้านหมูกระทะชื่อดังของจังหวัดเชียงราย
ต้องปิดปรับปรุงเพื่อทำความสะอาดครั้งใหญ่
เช่นเดียวกับอีกหนึ่งรายที่เพิ่งกลับจากประเทศเดียวกัน
โพสต์เฟซบุ๊กเช็คอินตามสถานที่ท่องเที่ยว
ภายในจังหวัดเชียงใหม่ติดต่อกัน
กระทบไปถึงร้านหมาล่าย่านถนนห้วยแก้ว
หนึ่งในร้านที่หญิงสาวรายนี้ไปนั่งกิน
ต้องปิดร้านทำความสะอาดครั้งใหญ่
พร้อมฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นายไกรสอนกองฉลาด

ได้เชิญหญิงสาวที่เพิ่งกลับจากเกาหลีใต้
แต่ไม่ยอมกักตัวอยู่ในบ้านพัก
แต่กลับเดินทางไปตามสถานที่ต่าง

ที่บ้านของบิดาหญิงสาวรายนี้ที่จังหวัดสุรินทร์

มากักตัวที่โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒโยธินมทบ

ภายใต้การดูแลของแพทย์
ล่าสุดเป็นคิวของร้านสุกี้ เอ็ม เค
ในห้างสรรพสินค้ากรุงเทพมหานคร
ประกาศปิดเพื่อทำความสะอาดร้านในวันนี้
หลังทราบว่ามีหนึ่งในผีน้อย
เข้ามานั่งทานอาหารจนสร้างความวิตกกังวลให้กับลูกค้า
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย

ระบุจะยกระดับควบคุมคนกลุ่มนี้
หลังพบไม่ยอมกักตัวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
โดยจะให้พนักงานควบคุมโรค
หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายติดตามว่ามีใคร
หรือมีอาการทางระบบทางเดินหายใจหรือไม่

หากฝ่าฝืนจะมีโทษตามกฎหมาย
ต้องย้ำนะครับว่าเป็นสำนึกความรับผิดชอบนะครับ
ของคนเหล่านั้นที่มีต่อสังคมนะครับทางด้านนี้นะครับ
หรือเลือกปฏิบัติโดยออกนอกหน้า
อย่างไรก็ตามนะครับ หากกลุ่มคนดังกล่าวเนี่ย
มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องออกนอกบ้านเนี่ย

นะครับแจ้งหรือไม่ก็รายงานนะครับ
ตัวเจ้าพนักงานควบคุมโรค
รับเรื่องราวร้องทุกข์ทุกกรณี

โดยให้กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงาน

ออกมาตรการคุมเข้มแรงงานไทย
ที่กลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงมากขึ้น
ส่วนที่หลายพื้นที่เริ่มประกาศ
งดจัดงานวันสงกรานไปแล้วนั้น
ในส่วนของรัฐบาลได้หารือไปแล้วรอบหนึ่ง
เบื้องต้นอาจลดขนาดจัดงานลง

ต้องประเมินสถานการณ์รายวันอีกครั้ง
ส่วนตัวเลขล่าสุดของผู้ป่วยในไทย
ยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม สี่ ราย
ซึ่งเดินทางมาจากอิตาลีและอิราณสองคน

ส่วนรายที่สี่เป็นนักศึกษาชายชาวจีน

เพื่อต่อเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ทำให้ขณะนี้ประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสมรวม สี่สิบเจ็ด ราย

อยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาล สิบห้า ราย
และเสียชีวิตหนึ่งราย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน